อีกหนึ่งเหตุการณ์ก็เป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ
การทำร้ายร่างกายกันของกลุ่มวัยรุ่นชายนี่แหละค่ะนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบแปดปีขี่มอเตอร์ไซค์มากับเพื่อน
แล้วก็มาเจอกลุ่มซึ่งเป็นคู่อริของเพื่อนกว่าสิบคนค่ะ
ปลาระเบิดใส่เอาอาวุธปืนยิงใส่
กระสุนถึงขั้นเจาะทะลุฝ่ามือกันเลยค่ะ
เห็นภาพพันแผลไหมคะอันนั้นคือกระสุนเนี่ยทะลุฝ่ามือ
หมอเนี่ยผ่าออกตั้งหลายตั้งหลายนัดนะคะ ครับ
เนี่ยค่ะผู้บาดเจ็บคือนายกิตติศักดิ์นะคะอายุสิบแปดปี
ตอนที่เกิดเหตุวิ่งไปขอความช่วยเหลือกู้ภัยนะคะจุดสุวินทวงศ์
เพราะว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นซึ่งเป็นคู่อริของเพื่อน
กว่าสิบคนปลาระเบิดใส่เอาปืนลูกซองสั้น
ยิงจนกระสุนเจาะฝ่ามือด้านซ้ายทะลุ

นายกิติมศักดิ์บอกว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์มากับเพื่อนสิบคน

แล้วก็เจอกลุ่มนี้ค่ะจอดมอเตอร์ไซค์
ดักรออยู่ใต้สะพานคลองขวาง

หลังจากนั้นปลาระเบิดปิงปองใส่รถมอเตอร์ไซค์

กระสุนมันก็เลยเจาะทะลุเข้าฝ่ามือ
แล้วไปโดนตะกร้าหน้ารถมอเตอร์ไซค์ค่ะจนเป็นรู

หลังจากนั้นเขาเลยต้องทิ้งมอเตอร์ไซค์แล้ววิ่งหนี
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมานะคะยังขี่ตามมา
จนตอนที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีคนไปเจอรถมอเตอร์ไซค์ของนายกิติศักดิ์เนี่ย
อยู่ในป่าย่าเกือบจะลงคลองขวางนะคะ
ก็แจ้งตำรวจตรวจสอบพบว่า
มีลูกระเบิดประดิษฐ์ที่ยังไม่ระเบิดอีกลูกหนึ่งนะคะ
แล้วก็มีซากระเบิดประดิษฐ์ที่ระเบิดแล้ว

วันนี้ตอนเช้าค่ะนายอำนาจนะคะ
ซึ่งเป็นพ่อของนายกิติมศักดิ์ผู้บาดเจ็บเนี่ยบอกว่า

ปวดตั้งแต่ข้อมือไปจนถึงข้อศอกอะค่ะ
คุณหมอที่โรงพยาบาลพุทธโสธรผ่าตัด
เอากระสุนปลายที่เจาะเข้าฝ่ามือห้านัด นะคะ

กับคนอื่นอีกค่ะ ตกใจมากถามว่าตกใจไหม
ตัวเขาเองเขาบอกว่าเขาไม่รู้เลยว่าเขาโดนยิง

ลูกชายผมเนี่ยไม่เคยไปหาเรื่องใครนะ
คดีนี้มันเหมือนคดีที่ว่า

ถามว่าบุคคลคนหนึ่งหรือว่าสองคนที่ขี่รถอยู่ชายถนนเนี่ย

แล้วมาเจอแบบนี้อันนี้โดนแค่มือ
แต่ถ้าเกิดว่าโดนตัวหรือว่าถึงกับเสียชีวิตเนี่ย
มันก็เหมือนกับว่าชีวิตคนมันไม่มีค่าไร้ค่า
นี่ค่ะพ่อก็บอกว่าลูกไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร
แล้วอยากให้ติดตามจับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้

ท่านรองผู้กำกับสพน้ำเปรี้ยวบอกว่ารู้แล้วนะคะ

คือก็เป็นกลุ่มเยาวชนที่มีเรื่องทะเลาะวิวาส

กับกลุ่มเพื่อนของนายกิติมศักดิ์
นายกิติมศักดิ์นี่ก็คือไม่เกี่ยวกับเขาเลยนะคะ
กำลังรวบรวมหลักฐานจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ